หลายคนอาจจะยังไม่ได้ทานข้าวคุณมิ้นหิวข้าวยัง

พัฒนาคารจีนฮองมินเป็นร้านอาหารจีนอีกหนึ่งแห่งที่
เมนูดังก็คือเป็ดปะกิ่งคุณผู้ชมไม่ว่าใครที่ไปก็ต้องไปชิมที่นี่นะครับ
จนทำให้เมนูเป็ดปากกิ่งที่นี่ต้องบอกว่า
ราคาสูงที่สุดในประเทศ

เป็ดปักกิ่งหนังกรอบๆนำมาห่อแป้งบางๆ
ใส่เครื่องครบให้รสชาติกลมกล่อม

เป็นเมนูยอดนิยมของร้านฮองมินพัฒนาคารจีน
ที่ไม่ว่าใครมาก็ต้องสั่งค่ะ
จนทำให้เมนูเป็ดปะกิ่งของฮองมิน
ขึ้นแท่นเป็ดปักกิ่งที่มียอดขายที่ดีที่สุด
ในประเทศไทยถึง สอง ปีซ้อนค่ะ
เป็ดปักกิ่งนี่ถือว่าร้านเราเป็นอันดับ
เหมือนกับอันดับแรกของเมืองไทยยอดขายนะฮะ

วัดจากไหนก็คือวัดจากการเราใช้
เหมือนกับปริมาณการใช้เป็ดนะครับ

ผัดเปรี้ยวหวานหรือทอดกระเทียมก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ
แต่ถ้าใครอยากจะลองสั่งเป็ดปักกิ่ง
กลับไปรับประทานดูที่บ้าน ที่นี่ก็
มีบริการเป็ดปักกิ่งทูโฮมในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ที่นี่ยังมีเมนูซิกเนเจอร์ที่น่าลิ้มลอง
อย่างกระเพาะปลาน้ำแดง ถั่วแขกผัดหมูสับน้ำเลียบ
รวมไปถึงของหวานอย่างแปะก๊วยน้ำเชื่อม
ซึ่งล้วนเป็นเมนูยอดนิยมของทางร้าน
และเนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีร้านฮองมิน
จึงนำเมนูเหล่านี้มารวมอยู่ในเซตมินิเหลาฮองมิน
ให้ลูกค้าเลือกรับประทานได้สี่อย่างที่ร้าน
ในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
และที่อยู่บนโต๊ะตรงหน้านี้นะคะคุณผู้ชมคือเซตมินิเหลาฮองมินค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็คัดเลือกมาแล้วนะคะ สี่ จานเด็ด
จากทั้งหมด สิบ กว่าเมนูในเซตค่ะ
จะมีทั้งเป็ดปักกิ่ง ถั่วแขกผัดหมูสับน้ำเลียบ
กระเพาะปลาน้ำแดงไปจนถึงของหวานอย่างแปะก๊วยนะคะ
รวมทั้งหมดนี้ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
เหมาะสำหรับทานด้วยกัน สามถึงสี่ คนค่ะ
แต่สำหรับลูกค้าบัตรเครดิตและบัตรเดบิต
ก็ยังสามารถรับประทานเมนูมินิเหลาฮองมินได้
ในราคาที่ถูกลงกว่านี้อีกนะคะ
นอกจากนี้ผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ
ยังสามารถรับส่วนลดเพิ่มได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกเมนู
เมื่อแลกใช้คะแนนสะสมเท่ายอดใช้จ่ายค่ะ
ใครที่อยากมาลองเมนูเป็ดปักกิ่งที่ขายดีที่สุดที่ร้านฮองมิน
มีทั้งหมด สิบ สาขา ตามศูนย์การค้า
และห้างสรรพสินค้าต่างๆทั่วประเทศค่ะ

น่าทานมากเดี๋ยวสั่งไลน์แอดก็ได้นะ